ช่วงนี้แม่ขอร้องเป็นช่วงที่เราพยายามจะสมานฉันท์ความเป็นครอบครัว
ที่ผู้ชายจะต้องฟังผู้หญิงเยอะ

หัวข้อของเราคือสามคำที่ฟังไม่ขึ้น
เวลาที่ผู้หญิงโทรหาแล้วไม่รับโทรศัพท์สามสามเรื่องเลยอย่าแก้ตัวกับผู้หญิง
เวลาทำไมช่วงนี้มือแม่สั่นตลอดเลย

อันดับสามเนี่ยนะที่ผู้ชายไม่ควรพูดกับผู้หญิงเยอะถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่น้อยนะ
เวลาที่ผู้หญิงโทรหาแล้วไม่รับโทรศัพท์แล้วบอกว่า เธอโทรศัพท์ฉันไม่อยู่กับตัว
ก็บอกอยู่แล้วว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเนี่ย มันคือมือ ใช้ถือถูกไหม อะ อ่า อ่า อ่า

จะไม่อยู่กับตัวได้ไหมถ้าสมมติไม่ได้เรียกว่าเป็นมือถือไปใช้อะไรถือล่ะ
ก็จะเป็นโทรศัพท์วางถือ ไม่ใช่มือถือละ เออถูกไหมถู
ฉะนั้นอย่าพูดว่า โทรศัพท์ไม่อยู่กับตัว อืม
เวลามีคนโทรมาเนี่ยคุณจะแบบว่าต้องอ่านป่ะกรุ๊ปไลน์บ้าง
Group family ครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ใช่มือถือเอาเก็บไว้ที่บ้านเลยดี
Power bank เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ถือติดตัว

พอดีคุณภรรยาก็โทรมาตอนที่เสียบชาร์จไว้

จากประสบการณ์นะที่ผู้ชายชอบเป็นแบบนี้นะ
เป็นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ก็ เลยไม่รับ โทรศัพท์ ไม่ อันนี้ตามโพลนะแม่แพท แม่ มองโลก ลบแม่คือแม่ต้องมองบวกบ้าง อย่างบางทีแม่ก็ไม่ได้ถือ แม่ยังให้พี่โบ
อเลย ถูกไหมเพราะบางทีอะเราก็ไม่ได้ว่างถือมือถือ บางทีอะแม่ก็ฝาก พี่บัวไว้ ค่ะ อันนี้เราทำงาน
เขาก็ต้องทำงานเหมือนกันอ่ะเปลี่ยนอันนี้เถียงไม่ได้เฉียงไม่ได้
ตะกี้แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เราเอาไปที่อันดับสอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย อันดับสองอะค่ะ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกว่าปิดเสียงโทรศัพท์เอาไว้ แล้วก็อ้างว่าอะเข้าประชุมบ้าง
ไม่มีสมาธิทำงานบ้างก็เลยปิดเสียงคำถามคือโทรศัพท์มือถือทุกคนเนี่ยมันมีโหมดสั่นไหม
ทำไมไม่เปิดโหมดสั่นเอาไว้ต่อให้ทำงานหรือที่ประชุมอย่างน้อยๆเนี่ย
เราได้รู้ว่าเฮ้ยเวลามันสั่นหรือจะใส่กระเป๋าอย่างที่แม่บอกอะใส่กระเป๋าไว้มันสั่นมันก็จะได้รู้ก็เอามาดูมันก็สิ
สมัยนี้โทรศัพท์สั่นทีไหล่โยกเลยสั่นที่กระเป๋ากางเกงแต่โอ้โหไหล่อย่างนี้เลย
มันมันก็ไม่ใช่ ไงคือมือมือถือเนี่ย คนเขาอะคิดมาอยู่แล้ว คนที่ประดิษฐ์คิดมาอยู่แล้ว ว่ามันมีโหมดสั่น แม่
แสดงว่าโหมดสั่นเนี่ยความหมายมันคือเอาไว้คอยเตือนเวลาที่เราไม่สะดวกเปิดเสียงฉะนั้นถ้ามาบอกว่า
เออประชุมอยู่ แก้ตัวไม่ได้แบบนี้ ไม่แต่อย่างที่เราวางไว้บนโต๊ะเราเปิดสั่นเนี่ยอย่างบางทีเงี้ยมันก็ดังอืดอืดต่อให้มันไม่มีเสียงมันก็สั่นอืดอืด อย่าง เงี้ยแพท อัน นั้นคือมือถือรุ่นเก่าๆเสียงมันดังมือถือรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะมันสั่นสุภาพมัน สั่น ผู้ดี มันมันมันสั่นแบบ มันสั่นอะ มันสั่นยังไง สั่นแบบไงสวัสดีครับครับผู้ดีสุภาพ ครับมันสั่นแบบที่แบบไม่ได้แบบตกกระจาย อะ แพทนึกออกป่ะเออหรือไม่ ขอโทษ นะครับ ผมขอสั่นหน่อยครับ
อย่างบางทีอย่างเงี้ยมันก็ดังอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ประชุมอยู่นะ เอาไม่ไม่ให้แบบว่าผู้หญิงเขากุ้มใจหรือว่าเขาเครียดหรือเขาคิดมาก อ่า
ก็แค่กดแล้วก็ตอบไลน์กลับไปว่าประชุมอยู่ครับจบ
แล้วเดี๋ยวนี้นะ บางทีมันเสียสมาธิ
แล้วยังไงสั่น แล้วก็หยิบไม่ได้
เพราะอะไร เจ้านายกำลังถามว่า คุณคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง
สำหรับไตรมาสนี้ แล้วยังไง สั่นอยู่ แล้วยังไง อะ
สุดท้ายก็รับไม่ได้อยู่ดี แต่กรณีอย่างนี้นะ
มันก็ มีวิธี เนี่ยอะ เนี่ยเหมือนตอนนี้ที่มันสั่นอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อมันมีโผล่มาเลยเห็นไหมไม่เคย ปิดเสียงไม่เคยปิดเห็นไหม
อ่าเราก็แค่รับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าโทษนะประชุมอยู่แล้วก็ค่อยวาง
อย่างน้อยๆได้ยินเสียงเราไง แต่ว่าในห้องประชุมที่นั่งกันประจันหน้ากัน
ฝั่งละห้าห้าอย่างเงี้ย อะอย่างนี้วิธีแก้คืออะไร
ก่อนที่จะเข้าไปประชุม คุณผู้ชายเองก็ควรที่จะแบบว่า
ส่งไลน์ส่ง WhatsApp เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีมี เยอะแยะ อะ แสดง ว่าแม่ก็จะเชื่อเลย
ถ้าสมมติว่าเกิดเขาเกิดตัดสายแล้วแบบว่า ประชุมอยู่
ทำไมฉันเถียงในฐานะโพลของผู้หญิงทุกคน ที่เราทำโพลมาจากรายการแม่ว่าได้
ไม่เคยชนะคุณแพทณปภาฉะนั้นเราไปที่โพลอันดับหนึ่งเลยดีกว่า อันดับหนึ่งที่ผู้หญิงบอกว่ากรุณาอย่าทำ
นี่คือเหตุผลยอดฮิตเลยห้ามพูดประโยคนี้เลยนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแม่
อันนี้แม่คงต้องไม่เถียงนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงบอกไม่โอเค
อย่าพูดคำนี้ แบตหมด มันเคยเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวนี้มันมี อาร์ โอ วี มันมีเกม
บางทีก็ลืมพกที่ชาร์จ นี่ไงคำว่าลืมพกที่ชาร์จใช้ไม่ได้
ทุกวันนี้ที่ชาร์จแบต power bank เนี่ยเขามีขายเกลื่อน
มีแม้กระทั่ง power bank อันเล็กๆ สามารถสอดในกระเป๋าได้นึกออกปะ
เดี๋ยวนี้ถ้าบอกว่าแบตหมดเนี่ยไม่มีใคร ฟังไม่ขึ้นอะคือ บางที มันหมดไปแล้ว
ไงแม่มันอ้าวเล่นแหละไอ้เหลืออยู่ ห้า เปอร์เซ็นต์ และในระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น มัน มัน
อะคุณหญิงโทรมากำลังจะกดรับแอดแบตหมด แบตหมดก็ต้องรีบหาที่ชาร์จแล้วเสียบ
และในระหว่างนั้นไงระหว่างที่หาที่เสียบแม่แม่ก็แบบหงุดหงิดแล้วไงฮะอุ๊ยไปไปไป งี้ โอ้ไม่ยากไม่ ยาก
ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวนี้คนเราสังคมเฮ้ยแพทยืมโทรศัพท์หน่อยขอรีบโทรกลับไปบอก
อ่าโทรกลับไปเลยอ่านี่โทรเนี่ยแบตฉันหมดตอนนี้ ฉันอยู่ ไม่ เกรงใจอะแม่
โอ้ย คือเอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหาว่ากลัวเมียไงแม่ก็เออ เมียโทรมาแค่นี้ เอง นี่ จะบอกให้ นะ
การเกรงใจเพื่อนแล้วทะเลาะกับเมียนะ พูดเลยว่าอย่าเกรงใจเพื่อนเพราะเพื่อนยังไงมันเข้าใจเรายังไง
เกรงใจเมียเอาไว้ก่อนนะดีกว่า เพราะถ้าเราทำให้เมียเนี่ย
รู้สึกว่าเราเกรงใจมันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเมีย หรือให้คน ที่บ้าน แล้วถ้าเกิดเป็นเบอร์แปลกโทรไปจริงๆ
เราจะตกใจไหม ไม่ตกใจสิเราก็รีบรับสิ รับแล้วเรารับเสร็จฮัลโหล นี่จินเอง อ่า อ่า
จะตกใจไหม เบอร์ใครอะ โทรเบอร์ใครโทรมา ฮะเบอร์เพื่อนไงแบบแบตหมดไง
ก็เออเอาเบอร์เพื่อนโทรมา มันก็ย้อนกลับไปที่ว่าเขาอยู่กับใครไง
มันก็ทำให้เราเช็คได้อีกว่าคนที่เขาอยู่ด้วยอยู่กับคนที่เราไว้ใจหรือเปล่า
เขาไปกับเพื่อนเขาเราก็ต้องรู้จักป่ะว่านี่เป็นเพื่อนเขาถูกป่ะเขาคงไม่เอาไปเอาเบอร์แปลกๆ
หรือเบอร์ใครกล้ามาโทรหรอกอะเอาว่าเวลาโทรเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อย่าอย่าเกินสักสามครั้งอะควรจะรับ คือถ้าสมมติโทรไปแล้วเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะ
ควรจะโทรกลับมาแล้ว คือคนสองคนเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าสมัยเนี้ยมนุษย์ติดโทรศัพท์หนักมาก มนุษย์แทบทุกคนโทรศัพท์เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเลย
ฉะนั้นมันไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีคืออย่างน้อยหาข้ออ้างข้ออื่นเอาไว้ดีกว่า
ทางที่ดีที่สุด เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหา อืม ค่ะ
ถ้าเราสองคนไว้ใจกัน ไม่ว่าเขาจะหายไปไม่รับโทรศัพท์ อืม
เราก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นไรถูกไหมเพราะเราแบบมีความเชื่อใจเราก็คิดว่าเออ
ไม่รับแต่ยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีหรอก อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงก็จะต้องพยายามเชื่อใจ
แต่สรุปเลยนะ สรุปง่ายๆเลยนะว่าผู้ชายเองเนี่ยก็พยายามเข้าใจผู้หญิงนิดนึงว่าที่เขาโทรหาเนี่ยจริงๆเขาเป็นห่วง
เขาก็อาจจะอยากรู้แค่ว่าเอ้ยทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร หรือว่าแบบอืม
จะกลับกี่โมงเผื่อจะได้เตรียมอาหารกับพวกกับข้าวไว้ให้ได้ก็หั่นดูโทรศัพท์นิดนึง
เวลาโทรหาถ้าสมมติว่าไม่ได้รับ ก็กรุณาโทรกลับมาสักนิดนึง หรือถ้าสมมติโทรกลับไม่ได้จริง ๆ
ไลน์ทิ้งไว้บอกเหตุผลสักหน่อยว่าเดี๋ยวโทรกลับ ผู้หญิงเองอะก็จะเบาใจลง
อันนี้ว่าโกรธแล้วแพทย์มีหนึ่งคำถาม สมมุติ ไม่ไม่ตอบไลน์หรือไม่ได้รับโทรศัพท์ อะ
แต่โพสไอจีโอ้โห โอ้โห อันนี้ทำบรรลัยมาหลายคู่แล้วนะแพท
คือไม่ว่างจริง ไม่ว่างจริงแต่โพสต์ ไอ จี แล้วโพสต์ ไอ จี ไม่พอนะ
ถ้าเข้าไปดูในดีเอ็มจะเห็นเลยว่ายังออนไอจีออนเฟซบุ๊คอยู่เลย
แต่ไม่ตอบไลน์ แต่ไม่ตอบไลน์เรา อันนี้บอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาด
มันจะทำให้เห็นเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ
เพราะเขาต้องคิดดิว่าเฮ้ยในขณะที่ไม่ว่างแต่คุณเล่นโซเชียลได้
คุณอาจจะคุยกับใครทาง ดี เอ็ม อยู่หรือเปล่าถูกไหมแล้วทำบ้านแตกกันมาเยอะแล้ว
เพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ได้โง่นะแล้วให้ผู้ชายรู้ไว้ด้วยนะว่า
เวลาที่คุณ on Facebook หรือ on Instagram อยู่เนี่ย แล้วเราเข้าไปดูใน ดี เอ็ม หรือ Messenger เนี่ย
มันจะเห็นเลยนะว่าคุณเนี่ยกำลังสถานะเนี่ยกำลังใช้
ใช้หรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็เหมือนใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมง
ใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมงใช่บางแวะคุณดูละเอียดนี่เห็นไหมล่ะ
คนเราอะนะ พูดแค่เนี้ยก็เห็นแล้ว ไอ้ที่บอกว่าอุ้ยแม่อย่าอย่างนั้นแม่อย่าอย่างนี้นี่รู้แม้กระทั่งว่า
ใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมง โอ้โห ไม่แต่แพทพูดในฐานะที่แพทเองกับเป็นคนเหมือน
ชอบวางโทรศัพท์เป็นคนแบบชาร์จวางอะไรเงี้ยอ่า
แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยตอบหรือบางทีอะ ตอบก็คือเหมือนจะตอบอันที่เด้งขึ้นมาก่อนอะ
มันไม่ได้ไงอันเนี้ยมันมันคืออะไรรู้ป่ะมันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้
ในเมื่อถ้าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มันเป็นโซเชียลจริง อืมอืม
คุณก็ต้องให้ความสำคัญกับมัน ใช่ ก็คือนี่คือที่หนึ่งก่อน
อะโอเค สรุป เลยสรุป เลยนะคะพยายามอะคุณสรุปเลยสิ่งที่คุณควรที่ที่จะทำไม่ ทำเนี่ย คุณสรุปเลย
เผื่อว่าเรามีอะไรสำคัญที่ต้องพูดคุยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามอันดับเลยคือโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัว
ก็ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่กับตัวไว้หน่อย

อันนี้ก็จะตัดปัญหาเลยว่าจะพูดง่ายว่าจะไม่ทะเลาะกันเลย
ใช่ในเรื่องโทรศัพท์จะไม่ทะเลาะกันแน่นอน
อันนี้เราทำโพลมาเพื่อการปองดองสมานฉัน
ระหว่างคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ที่ ควรที่จะทำกันนะถูก ต้อง